คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้นะคะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
วินรถจักรยานยนต์รับจ้างต่อยกับพนักงานรักษาความปลอดภัย
แต่ที่มาก็คือเหมือนกับรถจักรยานยนต์ขี่ย้อนสอน
แล้วพนักงานรักษาความปลอดภัยคือไปเตือนแต่วินโมโหแล้วลงมาต่อยเลย
แบบนี้ค่ะ นี่คือผู้โดยสารที่นั่งรถจักรยานยนต์มาเดินหนีไปเลยนะคะก็ตกใจนะคะ ครับ
นี่ค่ะ นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณประตูทางออกของการประปานครหลวงสาขาบางเขน
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่ารอปภไปเตือนว่ารถจักรยานยนต์ย้อนสอนค่ะ
แต่คนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างไม่พอใจก็เลยไปเนี่ยชกต่อยกันแบบนี้นะคะ
รอปภนะคะที่หน้าโอ้โหมีแผลเต็มเลย
ฟกช้ำหน้าผากแตกเลือดไหลตาซ้ายช้ำตาขวาใต้ตาคือแตกอะค่ะ
ก็เลยต้องไปแจ้งความนี่ค่ะที่สอนอบังเขนนะคะ

ระบุเอาไว้ว่าวินรถจักรยานยนต์รับจ้างคนนี้คือวินเบอร์สองเขต
บางเขนทีมข่าวก็ไปตรวจสอบค่ะพอไปถึงก็เจอเจ้าตัวค่ะ
ที่การประปาคุณพี่ก็ตอบว่าใช่ผมเอง
ผมเป็นคนชกรอปภเองพี่เขาก็ยอมรับค่ะ
แต่ก็งดวิ่งรับส่งผู้โดยสารสามวันเพราะเพื่อนในวินบอกว่าทำให้เสียภาพลักษณ์ของวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
เลยเพื่อนเพื่อนลงมติว่าไม่ให้ทำงานสามวัน นี่นะคะ
ชาญแจ้งมงคลอายุห้าสิบปีเล่าให้ฟังว่าคือเมื่อวานเนี่ย รถติดค่ะ
รถพยาบาลเปิดไฟส่งสัญญาณฉุกเฉินไล่หลังมาด้วย เลยเห็นว่างั้นใช้ทางลัดดีกว่าครับ
นี่นะคะเขาก็เลยย้อนสอนเขาอ้างแบบนี้นะคะแล้วเขาก็เลยบอกว่าตัวเขาเองก็เจ็บเหมือนกันนะ
ที่นิ้วโป้งด้านขวา สาเหตุที่ไปต่อยรอปภก็เพราะว่าช่วงที่ขี่ย้อนสอนไปเนี่ย
รอปภยืนกางแขนขวางเอาไว้เลยแล้วก็เป่านกหวีดตะโกนบอกให้หยุดไม่ให้ไปต่อ
แต่ตัวเขาไม่ได้หยุดแล้วก็ขี่รถต่อค่ะจังหวะนั้นเขาอ้างว่าท่อนแขนของรอปภ
ไปโดนหน้าเขาตอนที่รอปภยืนกางแขนขวางเอาไว้อะค่ะแล้วแขนไปโดนหน้าเขา
เขาก็เลยโมโหเขาคิดว่ารอปภต่อยหน้าเขาก่อน ก็เลยจอดรถแล้วก็ลงมาใส่รปภเลย ครับ มายืนฝางผมก็เลยบอกขอโทษ
แล้วเขาเอาแขนกระแทกผมก็คิดว่าเขา กระแทกผมไงก็ผมผิด ที่ว่าย้อนขึ้นไปอย่างเงี้ยแต่เขาก็ทำตามหน้าที่เขาก็เลยขอโทษขออะไรต่ออะไรกันแล้ว ขอโทษแล้ว เสียค่า เราขอโทษเขายัง
วันนี้นะคะทั้งในชาญและนายอภิชาติที่ถูกต่อยก็ไปไกลเกลี่ยกันนะคะ
ทั้งคู่ทั้งรอปภทั้งวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง ครับ ไปคุยกันที่สนบางเขน
ก็นี่ค่ะขอโทษกันจับไม้จับมือกันนะคะ
ชาญถูกปรับห้าร้อยบาทฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นและข้อหาฝ่าฝืน

ส่วนนายอภิชาติรอปภก็บอกว่าที่เขาเตือนเนี่ยมันก็คือสัญชาติยานความเป็นรอปภ
เขากลัวว่าขี่ย้อนสอนมาไปเฉียวชนอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะได้รับความเสียหายกันไปใหญ่
แต่กลายเป็นว่าอ้าวเขากลับโดนชก ผมก็รู้สึกเสียใจ ก็จะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก
ส่วนคู่กรณีนี่ไม่มีปัญหาอะไรกันเลย ไม่ติดใจเอาความไม่ใจอะไรทั้งสิ้น ก็อยากให้ปฏิบัติตามกฎนะครับ เพราะว่า ตัวที่คนที่จะเกิดอุบัติเหตุและไม่ปลอดภัยก็คือผู้ที่ฝ่าฝืน
กฎนั่นเองนะครับ
นี้นายอภิชาติรอปภก็ไปทำงานตามปกตินะคะครับทีมข่าว

รอปภหลายคนบอกตรงกันว่า
ก็จะมีนักศึกษาประชาชนวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
ฝ่าฝืนขี่ย้อนสอนเข้าไปบ่อยค่ะ

ปภเตือนทันบ้างไม่ทันบ้าง

ด้วยวิธีการเอาป้ายไปติดไว้ที่ประตูเลยว่า
ตรงนี้เป็นทางออกไม่ใช่ทางเข้าอย่าขับขี่ย้อนสอนเข้าไป
แต่ก็มันก็มีคนฝ่าฝืนอยู่บ้างอะค่ะ
คือฝ่าฝืนไม่เท่าไหร่เตือนไม่ได้ด้วย